ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะมาติดตามข่าวจากคลิปในสังคมออนไลน์กันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ฮอตฮิตมากนะคะเป็นข่าวที่เป็นคลิปที่เกิดขึ้นบนถนนพระราม๓
ช่วงห้าทุ่มกว่ามืดตุ๊บเลยนะคะมีคนขับรถซีวิคคันหนึ่งขับรถไปตามปกติ
ทีนี้มีรถเบนท์เขาจะเปลี่ยนเลน

บีบแตรไปสามทีแต่เป็นการบีบแตรยาว
แล้วก็ขับปาดหน้าขับไปขับเบียด

ทีนี้สุดท้ายแล้วคนขับรถซีวิกรู้สึกว่าถูกคมคู่
รู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
และขณะที่โทรแจ้งตำรวจนะคะคนขับรถเบ้นขับปาดหน้า
แต่เรื่องนี้นอกจากมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการขับรถแบบนี้แล้วนะคะ

เพราะสรุปแล้วคนขับรถเบนท์เมา

ไปเจอด่านตำรวจตำรวจนึกว่าตำรวจจะเคลียร์ให้
แอลกอฮอล์ออกมาแล้วสรุปปล่อยไปเลย
บอกเมาพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่อยมาเคลียร์กันวันหลัง

นั่นน่ะสิแต่ว่าอยากให้ดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะว่ามันเกิดจากอะไรค่ะ
เมาป่ะเฮียเร็วๆโดนรถเบนซ์ตามล่าอยู่ค่ะ ไม่รู้ ค่ะ ค่ะเก๋งรถเบนซ์ สีบอลค่ะ เป็นรถ เป็นเก๋งนะคะ สีอะไรคะ
กท ห้ากไก่ททง หมายเลขห้ากไก่ททงหกสองเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานคร

พระรามสามค่ะ มุ่งหน้ารัชดาภิเษกสะพานกรุงเทพค่ะ
เขาไม่ยอมปล่อยอยู่เนี่ยไม่เข้าใจเขาเขาขับจะพยายามชนแล้วตอนนี้เขาตามล่าอยู่ค่ะ
นี่เนี่ยมาปาดอีกแล้วคุณเขาปาดอีกแล้ว
ค่ะเดี๋ยวประสาน นะคะ เนี่ย
ตำรวจอยู่ขวามือเฮียเป็นตำรวจขวามือ
คุณตำรวจช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยครับ

เป็นไงคะ
คือบอกพี่กัดได้ชัดเจนมากเลยคนที่ถ่ายคลิปอะ
ไปทางถนนพระรามสามขาออกมุ่งหน้าถนนรัชดาภิเษกสะพานกรุงเทพ
แม้ว่าจะตื่นตกใจแต่เขาก็พยายามบอกรายละเอียดพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง นั่นเองนะคะ
นี่คุณนิดหนึ่งนะดิฉันสันนิษฐานเอานะว่าคนที่ขับรถเบนซ์เนี่ยน่าจะไม่พอใจจังหวะที่รถซีวิกเนี่ยไปบีบแตร

จริงแล้วอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าการบีบแตรคือการส่งสัญญาณเตือนแตรไม่ใช่ระคัง

ไม่ใช่นะเป็นการเตือนบางทีใช้ปิ๊ดอย่างนี้ก็ได้นะ

ทีนี้นะคะมาครบนะคะจี้หลังประกบข้าง

คือช็อตที่ทำให้เขาบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย

และก็เห็นไฟแว๊บของตำรวจ
พอดีห่างไปสองร้อยเมตรเขาก็เลยตัดสินใจ
เลี้ยวขวาไปหาตำรวจนะคะคลิป
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยคนขับรถซีวิก

นายนิพนธ์อัศวกุลปะนัท
เขาโพสต์ไว้แบบนี้แล้วก็มีข้อความ
กำลังขับรถบนถนนพระรามสามมุ่งหน้ารัชดาพิเศษ

มีคนขับรถเบนท์ลักษณะคล้ายกับคนเมา
แทรกเลนเข้ามาไม่เปิดไฟขอทางแบบกระชั้นชิด

ขับตามไล่เบียดไล่ปาดไล่แซง

และเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน
เจ้าของคลิปเขาบอกรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยบอกให้น้องสาวเนี่ยที่นั่ง มาด้วยกันเนี่ยนะคะเป็นเสียงผู้หญิงเนี่ยนะคะโทรแจ้งความ หนึ่งเก้าหนึ่งให้ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือแต่สรุปสุดท้าย ค่ะ
แล้วนะคะ ใกล้จะถึงแยกไฟแดงรถเบนซ์เนี่ยปาดหน้าแล้วก็ต้อง
จอดพอดีเขาเห็นไฟเขาก็เลยเลี้ยวขวาไปหาตำรวจแล้วช่วย
ด้วยคุณตำรวจช่วยด้วยคุณตำรวจจะเห็นเป็นช่วงท้ายๆของคลิป
อันนั้นคือจุดตัดของคลิปนี้เลย
แล้วก็จุดที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในคลิปนะ
เพราะว่าคนขับรถซีวิกก็คือคุณนิพนธ์เนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่า
คือจริงแล้วตำรวจก็ได้มีการเรียกตัวคนที่ขับรถเบนส์ที่ขับรถไล่ล่าตามมา
มาตรวจสอบและมีการไปค้นในรถด้วยนะ
ค้นซิว่าในรถเบนท์มีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
แล้วมีการจับตรวจปัสสาวะเพื่อตรวจหาสารเสพติดค่ะ
และมีการวัดปริมาณแอลกอฮอล์จ้าเอค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเท่าไหร่นะคุณสุภาษา

ปกติเนี่ยคือตามกฎหมายเนี่ยไม่ให้เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่เสียเบ้นรายนี้ค่ะปลาเข้าไป สองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือที่เขาเป่าวัดระดับแอลกอฮอลแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้
นั่นเท่ากับว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเกือบห้าเท่า
และออกมาเป็นใบแบบนี้ถือว่าเป็นหลักฐานเรียบร้อยนะ

คุณตำรวจท่านถึงไม่ปฏิบัติหน้าที่จับกลุ่ม
และดำเนินคดีตามกฎหมายปล่อยให้เสียเบ้นนี้หลุดลอดไป
แน่นอนนะคะว่าถ้าเกิดว่าคนขับรถซีวิก
จะแจ้งความตำรวจก็ได้นะ

แล้วคุณคิดสิว่าถ้าเกิดเสียเบ้นคันนี้
ขับรถเมาแล้วไปชนคนอื่นให้พิการ
มีคนตายขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้น
และเหตุผลของตำรวจที่ปล่อยล่ะ
อันนี้เหตุผลจับใจมากคุณ
เขาพูดไม่รู้เรื่องเขาเมาปล่อยไปเถอะ

และไม่ได้ไม่ใช่คำว่าไม่น่าไม่ได้อะค่ะ

เขาอ้างแบบนี้นะว่าเขาเป็นเจ้าของพัฒนาการเก่าแก่

แล้วมีการยื่นข้อเสนอให้คุณนิพนธ

และกับการให้คุณไปกินข้าวฟรีที่พัฒนาคารได้หนึ่งมื้อ

แบบนี้ติดสินบนเข้าไปอีก
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงคุณนิพนธ์เล่าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ตำรวจบอกว่าแล้วมันเสียหายไหม

พอตำรวจให้ลงจากรถอะฮะ
ตำรวจให้ลงจากรถก็คือเหมือนกับว่า

แต่ว่าตอนที่ ตรวจวัดแอลกอฮอลก็มีการปฏิเสธตรวจวัดแอลกอฮอล

แล้วตำรวจยังบอกเลยว่าถ้าคุณยังไม่เป่าจริงเนี่ย

เอาชื่อเอาชื่อมาเอาที่อยู่มา

ตำรวจก็บอกว่าเขาเมาตอนนี้เขาเมาอยู่

เขาบอกว่าเขาชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นะอะไรอย่างนี้
คนที่ขับรถเมื่อคืนเราก็เฮ้ย

เฮ้ยเอาเบอร์โทรจากไหนอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าเขามีชื่อเขา
ที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ถ้าปล่อยเขาตอนนี้ยังไงก็ต้องตามหาเจอ
เขาให้ชื่อให้เบอร์โทรตำรวจเรียบร้อย

เขาก็เลยขออนุญาตกลับบ้านเพราะเขาเมามาก
ตำรวจก็อนุญาต
คือคำถามนี้มันเป็นความผิดซึ่งหน้า

ถ้าจะประกันตัวอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ทำไมไม่เข้าสู่กระบวนการของตำรวจ
กระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ตอนแรก
เหมือนคนอื่นเขาที่เขาเป่า
ถ้าเป่าแล้วเกินต้องนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
ทีนี้ผู้ชายเขาบอกว่าหลังจากนี้คนขับรถเบนท
เขาก็โทรมาหาที่เสนอให้ไปกินข้าวฟรี
เขาก็บอกโหอย่างนี้น่ากลัวแล้วนะเขาไม่ได้ให้เบอร์นะ
ไปเอาเบอร์มาจากไหนอีกก็สงสัยไปอีกนะคะ
ทีนี้พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป

รุมวิจารณ์คนขับรถเบนท์
แล้วก็อยากรู้จังเลยว่าสรุปแล้วเจ้าของพัฒนาคารเนี่ย
พัฒนาคารไหนชื่ออะไรอยู่ตรงไหน
ค้นไปค้นมาอาจเจอร้านแล้วเรียบร้อย
แต่ที่สำคัญไปเจอรถคันที่เขาขับในวันเกิดเหตุ
เขาเป็นเจ้าของนะเป็นเจ้าของจริง

ทะเบียนเนี่ยก็เป็นทะเบียนนี้เลยแต่ภาพภาพนี้
มันเป็นภาพที่ถูกแชร์ในเต็นต์รถแถวพระรามสาม

เพราะหลังเกิดเหตุปุ๊บเอาไปขายปั๊บเลยคุณ

ลงขายในโลกอินเตอร์เน็ตลงเมื่อช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดสิงหาคม

บอกขายราคาหนึ่งล้านหกแสนบาท

เขาบอกอยู่เต็นต์แถวพระรามสามอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนั่นแหละนะคะ